ว่ากันด้วยการสวดมนต์ข้ามปีกันก่อน
เดี๋ยวจบรายการแล้วจะไปสวดมนต์สักหน่อย

แต่ว่าระหว่างนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศและความพร้อมนะครับ
ที่วัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามนะครับ
หรือว่าวัดโพนักข่าวของเราคุณวีรยุทธ์ปราณีพร้อมรายงานสด

ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่วัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
ประชาชนต่างสวมชุดขาวมาร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีกัน

ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรอประธานในพิธี
แล้วก็รอเวลาที่จะสวดมนต์ข้ามปีในค่ำคืนนี้ครับ
ส่วนบรรยากาศที่อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ
ประชาชนส่วนใหญ่นั้นก็ยังคงตั้งตา
ในการรอสวดมนต์ข้ามปีนะครับ
โดยปีนี้ที่วัดพระเชตุพลนะครับ
ได้มีการจัดขึ้นภายใต้ชื่อว่าสวดมนต์ข้ามปี
เสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่า

ซึ่งทางวัดก็ได้มีการจัดเตรียมพื้นที่

ใช้ในการประกอบพิธีสวดมนต์ข้ามปี

ไว้สำหรับนั่งสวดมนต์ภาวนานะครับ
ซึ่งประชาชนที่มาร่วมงานทุกคน

ก็จะประกอบไปด้วยปฏิทินแขวน

แจกเป็นของที่ระลึกครับ

ยังได้มีการจัดแสดง

ที่วงดุริยางจากโรงเรียนตั้งตรงจิต

เป็นประธานฝ่ายบรรพชิตนะครับ
จะเริ่มประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในเวลาห้าทุ่มตรงนะครับ
โดยพิธีครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล

และก็ถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ
เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีครับ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่หนึ่งมกราคมสองพัน
ทางวัดพระเชตุพลยังได้มีการจัดพิธีตักบาทพระสงฆ์จำนวนสิบเก้ารูป
ซึ่งถือว่าเป็นวันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ครับคุณผู้ชมครับสำหรับพิธีสวดมนต์ข้ามปีที่วัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
นั้นจะเริ่มในเวลาห้าทุ่มตรงนะครับ
หากประชาชนท่านใดสนใจที่จะมาร่วมพิธีก็ยังสามารถเดินทางมาได้
ตั้งแต่เวลานี้จนถึงเวลาห้าทุ่มตรงครับ
วิรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานครครับ